อีกหนึ่งปัญหาเหมือนกัน อันนี้ก็เกิดจากการทำมาหากินเหมือนกัน แต่ว่าไปมีเรื่องกันจนบาดเจ็บ เป็นวินรถจักรยานยนต์ที่เขาเกิดทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมอาชีพจนถูกเพื่อนวินด้วยกันเนี่ย ยิงจนไส้แตกเลยนะคะ ครับ อืมโอ้โฮ
ตอนนี้มาวอนให้ตำรวจเร่งล่าตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หน่อยเพราะว่าตัวเขาเองตอนนี้ก็อยู่อย่างไม่กล้าที่จะออกไปไหนไม่กล้าไปวิ่งวินรถจักรยานยนต์เหมือนเดิมเพราะว่ากลัวกลัวคู่กรณีจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
นายณัฐวุฒิแปะชวดนะคะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเหยื่อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างปืนโหดออกมาร้องทุกข์ผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาตัวเขาเนี่ยถูกเพื่อนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกันยิงจนบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าคู่กรณีกลับหนีลอยนวลค่ะทั้งที่รู้ตัวว่าคนก่อ

ของผู้ก่อเหตุ จากนั้นนะคือให้แฟนเนี่ยโอนเงินไปในโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุแหละค่ะ จากนั้นเอาโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปกดไปกดเงินแบบไม่ใช้บัตร แต่ว่าตัวเขาดันใส่รหัสผิดไปสามครั้งใส่เกินไปสามครั้งจนอีกฝ่ายไม่พอใจเพราะว่าเพราะว่าระบบมันล็อกอะค่ะ จนมีปากมีเสียงกันจนฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็มาชกต่อยก่อนจะขับรถออกไปแล้วก็กลับมาอีกครั้ง

แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกภรรยาก็ไม่สามารถไปทำงานได้เหมือนกันสถานประกอบการปิดกิจการไปทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวเดือดร้อนมากต้องเลี้ยงลูกหนึ่งขวบห้าเดือนคนแก่อีกสองคนทุกวันนี้เอาเงินคนแก่ที่รัฐให้เนี่ยนะคะมาประทังชีวิตไปก่อน ทั้งนี้อยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง
แต่เขาให้รหัสมาหกตัว
เลขอะไรผมจำได้แล้วคือผมก็ไปกดเนาะ
แล้วคราวนี้ก็กดเงินไม่ได้เขาก็

ปากเสียงกันก็เขาก็ยิงผม พอหลังจากเหตุตอนนี้ทางตำรวจเขาว่ายังไงบ้าง
เงียบครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย

ยังครับไม่ไม่ติดต่อไม่อะไรเลย

นางสาวเจนภาแก้วทานะคะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คนนี้เป็นแฟนของนายณัฐ
วุฒิก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าก่อนเกิดเหตุวันนั้นเนี่ย
ลูกค้าโทรสั่งให้แฟนซื้อของมาให้แต่ว่าตัวแฟนไม่มีบัญชีธนาคาร
ก็เลยไหว้วานขอเลขบัญชีของผู้ก่อเหตุให้หน่อยคือโอนเข้ามาในบัญชีของผู้ก่อเหตุนะคะ
ลูกค้าก็โอนเข้ามาทีนี้ฝ่ายเจ้าของบัญชีไปกดเงินกดออกมาไม่ได้
ผู้บาดเจ็บก็เลยทักท้วงแล้วก็มีปากมีเสียงกันนะคะ
ตัวเขาเองก็ไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลายมาถึงขนาดนี้
หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่เคยมาแสดงความรับผิดชอบหนีหายตามตัวไม่ได้
จนต้องโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คเพื่อให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักช่วยกันติดตามตัว
เนื่องจากว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยหวาดระแวงว่าคนร้ายจะตามมาก่อเหตุอีก
ขณะเดียวกันเพื่อนหลายคนบอกว่าเห็นเฟซของผู้ก่อเหตุนะนะ
เนี่ยค่ะเห็นว่ายังออนไลน์ออนไลน์เล่นตามปกติ
บางคนบอกว่าล่าสุดติดต่อกันนะ
คนร้ายบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะหักซิมแล้วก็จะหนีไปต่างประเทศ
คือได้ยินแบบนี้อยากให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนะคะ

เขารายได้หลัก ใช่ค่ะ

ก็มีเงินคนแก่ยาย
ใช่ค่ะอยากให้เขาจัดการเร็วกว่านี้ค่ะเพราะ

คือหลังจากก่อเหตุมีแบบมีมาข่มขู่บ้างไหม

เขาหายไปเลยมีมีว่า
ตอนที่แฟนนอนโรงพยาบาล

ให้ฝากมาขอโทษ
หัวหน้าวินค่ะ ว่า

แล้วเขาก็เขาก็มีติดต่อ

มันก็เหมือนกันเขาสามารถ
เล่นเฟสเล่นไลน์ได้ทำไมถึง
ตำรวจถึงจับไม่ได้ก็นี่เหมือนกัน

ติดตามในทุกแง่มุมนะคะทีนี้ไปพูดคุย

หนึ่งในเพื่อนวินรถจักรยานยนต์บอกว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะมาขับวินกันได้ประมาณ

เพราะว่าตัวเองก็มาขับวินช่วงเช้าส่วนทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมาตอนกะค่ำ
ก่อนเกิดเหตุทราบว่าทั้งสองคนมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องของเงินเจ็ดร้อยบาท ทวงกันไปทวงกันมาจนทะเลาะกันแล้วก็ชกต่อยกัน ก่อนที่นายแป้วซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
จะชักปืนออกมายิงแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนคนเจ็บก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็ไม่เคยติดต่อมาที่วินอีกเลย

น่าจะหลบหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ

สวนอยู่พักหนึ่งแล้วก็หายหายไป

บางคนก็ว่าไปปฐุม

บางคนก็ว่ายังอยู่แถวนี้อยู่พัทยานี่
อะไรสักอย่าง หลายหลายคน

หลายปากอะพี่รู้แค่นี้แหละ
มาดูความคืบหน้าของคดีกันหน่อยนะคะ

ขอหมายจับจากศาลจังหวัดพัทยา

อายุ สามสิบแปด ปี

ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

หลังก่อเหตุก็ได้ใช้รถจักรยานยนต์

คันนี้นะคะคันนี้นี่แหละ